ไปต่อกันที่อีกหนึ่งสาวศิลปินคนสวยสุดแซ่บกันบ้างดีกว่าค่ะ
กับผู้สาวขาเลาะลำไยหายทองคำนะคะ
จะบอกว่าหลายคนอาจจะคุ้นเคยคุ้นตากันหน่อยกับลูกของน้องลำไย
สั้นเซ็กซี่เซ็กซี่วิบวับวับ
แต่หลังจากนี้เดี๋ยวไปชมพร้อมกัน
แล้วดูสิว่าลำไยแปลงโฉมกลายเป็นใครค่ะ
เลาะออกไปทิ้งชั่วคราวค่ะสำหรับนักร้อง
สาวสองร้อยล้านวิวนะลำไยหายทองคำ

ดูหน้าสดลำไยนะยังสวยอยู่ไหมล่ะ
ได้อยู่นะหน้าใสสดใสตามวัยเลย
นะคะถ้าใครซื้อตัวแล้วนะคะมีบัตรเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ
น้องฉัดเขาเนรมิตให้เวลาลำไยแต่งตัวแบบนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้
แต่มีความแบบแบ๊วนะเออทั้งที่ตัวจริงมีความเซ็กซี่นะคุณนะ